กับคุณผู้ชมนะคะเรารายงานกันทุกวัน
เรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ติดเชื้อจากโควิดสิบเก้า
ที่ตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตคือเพิ่มขึ้น ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ลำพูนมีฝ่ายปกครองต้องนำกำลังบุกเข้าไป
ทลายบ่อนพนันที่เปิดเย้ยโควิดแล้วก็จับนักพนันได้สิบห้าคนนะคะ
หนีกันชุนละมุนค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลย
สุดท้ายไม่รอดการจับกลุ่มนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่ม
คืนที่ผ่านมานี่เองฝ่ายปกครองลำพูนพยัคฆ์เทวีนำกำลังไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่แปด
บ้านห้วยไซใต้ตำบลห้วยยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน
ก็มีชาวบ้านมาร้องเรียนกันค่ะว่ามีนักพนันรวมตัวเล่นพนันกันนะ
ตอนที่บุกเข้าไปจับค่ะพบนักพนันจำนวนมากกำลังเล่นพนันกันสนุกสนาน
บางคนไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเลยแล้วมีการดื่มสุราร่วมกันด้วย
ไม่เกรงกลัวโรคระบาดกันเลยนะคะเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจู่โจมจับกุมก็จับได้ทั้งหมดสิบห้าคน
พร้อมของกลางหลายรายการค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาผู้ถูกจับกุมทั้งหมด
รวมทั้งเจ้าของบ้าน สองข้อหานะคะ หนึ่งคือจัดสรรให้มีการเล่นพนัน
และเจ้ามือรับกินรับใช้และร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
เอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาต และสองก็คือฝ่าฝืนคำสั่ง
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนเรื่องห้ามการชุมนุมมั่วสุม
หรือทำกิจกรรมใดใดในสถานที่แออัดนะคะจากนั้นก็คุมตัวผู้ถูกจับกุมทั้งหมด
พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านธิดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ